มาเนี่ยเสียหลักไปพุ่งชนรถที่จอดอยู่ริมถนนค่ะโอ้โห
พังยับไปห้าคันแล้วบ้านเรือนแถวนั้นก็
เสียหายด้วยนี่คือสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เขา
แล้วนี่ก็คือที่ไปชน

โอ้โหบ้านริมถนนก็โดนไปด้วยค่ะ

คือรถห้าคันนะคะที่โดนชนค่ะ
เลอร์คันนี้ชนไปเสียหายหนักเลยค่ะ
แล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนอีกสามหลังที่ได้รับความเสียหาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แยกปากแพรกถนนสายสามเจ็ด
บ้านค่ายบ้านบึงที่ปลวกแดงระยองเมื่อเช้านี้ค่ะตอนเจ็ดโมง
คือกู้ภัยปลวกแดงก็เข้ามาช่วยนะคะ
คนขับรถบรรทุกเทรลเลอร์ออกจากรถ
แล้วก็ปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาล
คนขับชื่อว่านายสุทนนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปี
คือชาวบ้านท่านหนึ่งคุณชะนิดาเนี่ย
บอกว่าเขากำลังออกกำลังกายอยู่ตรงข้ามกับที่เกิดเหตุ
แล้วได้ยินเสียงเหมือนยางระเบิดสองสามครั้ง
พอสิ้นเสียงรถก็พุ่งเข้ามาในบ้านแล้วค่ะ

ไม่งั้นเนี่ยอาจจะไม่รอดนะคะ
อีกท่านหนึ่งคุณปรานีนะคะชาวบ้านอีกคนนึง
ที่รถของเธอเสียหายเธอบอกว่าปกตินั่งอยู่ด้านหน้า
ตรงที่รถมาชนพอดีไม่รู้อะไรดนใจ
ทำให้วันนี้เดินเข้าไปในบ้านนะคะ
ก็คล้อยหลังแป๊บเดียวรถก็พุ่งเข้ามาเลยค่ะ
มาเลยพี่ ดังแบบปุ้มมาเลยค่ะแล้วมาแล้วก็มาโดนบริษัท หนูก็อยู่ข้างใน ดังดังยังไงฮะ ดังแบบเหมือนเสียงยางระเบิดอะไรเงี้ยเหรอ ไม่ได้ดังดังระเบิดค่ะดังรถพ่วงมันคว่ำมาลากลาก เนี่ย อ๋อเสียง

พึ่มใส่เลยข้างหน้านี้ครับครับ
ถ้าเกิดว่าหนูอยู่หน้าบ้านนี่คิดว่าได้รับบาดเจ็บไหมครับ
หนูว่าหนูไม่เหลือค่ะพี่เพราะว่าหนูจะนั่งตรงนั้นเลย
แล้วคราวนี้พอดีไม่รู้ว่าอะไร

ปกติหนูจะนั่งตรงนั้นแล้วรถกระบะตัวเองก็จอดอยู่ตรงนู้น
คันนี้ใช่ไหมฮะคันนี้ค่ะคันสีขาวนี่คันสีขาวค่ะ
ได้รับความเสียหายด้วยเนาะ ค่ะได้รับความเสียหาย ครับขอบคุณมากนะครับ
เนี่ยค่ะสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
ตำรวจสพปลวกแดงก็จะตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดนะคะ

ส่วนอาการของคนขับเทรลเลอร์คันนี้ค่ะ
ที่เป็นต้นเหตุอุบัติเหตุเนี่ยนะคะ
หลังจากเอ็กซาเรย์แล้วพบว่าแขนหักมีเลือดข้างในสมอง
แล้วก็ต้องส่งมารักษาตัวในกรุงเทพค่ะ